คุณผู้ชมคะจับตัวคนที่ก่อเหตุได้แล้วอะค่ะที่มีวัยรุ่นอยู่ดีไปยืนอยู่ริมถนนพหลโยธิน
แล้วก็เอาปืนยิงใส่รถที่วิ่งผ่านไปมาแบบไม่มีเหตุผลเลยนะพี่อุ๋ย
พอจับได้แล้วบอกว่าคึกขนองทำไปด้วยความคึกขนอง
แล้วปืนเนี่ยเอามาจากไหนบอกปืนประดิษฐ์เอง ใช่ค่ะ ประดิษฐ์เองเหรอ
บอกว่าปืนประดิษฐ์เองอยากจะขอโทษชาวบ้านที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้

แบบนี้ก็มีด้วยคุณผู้ชมวัยรุ่นสองคนนี้ ยืนริมถนนแล้วเอาปืนยิงใส่รถชาวบ้าน
แล้วอีกคนนึงเสื้อดำเห็นไหม เอามือถือถ่ายคลิปอยู่
คืออะไรคะ อะไรทำคอนเทนต์เหรอสร้างคอนเทนต์เหรอ
ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสี่ทับหนึ่งคนหนึ่งถือปืนยิงคนหนึ่งเอามือถือถ่ายคลิป
ชาวบ้านเขาเห็นไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอดเอาคลิปไปโพสต์
เพื่อตามตัววัยรุ่นสองคนนี้มาดำเนินคดีค่ะ นี่เขาอยู่ข้างบนนี้เขาเห็นชัดเลย
ใช่ค่ะวันนี้ทีมงานสายใหม่ต้องรอดลงพื้นที่ไปนะคะ
แล้วก็บอกคลิปนี้ถ่ายจากพลเมืองดีคืนวันเสาร์ที่สิบกันยายน
วันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบชุมชนใกล้เคียงในซอยพหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง
ครับ ไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุ เจออะไรบ้างเจอบ้องกัญชา โอ้โห
อยู่ในสาลาม้าหินอ่อนชาวบ้านบอกว่าก็เนี่ยแหละ
มันก็เป็นของไอ้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยที่มามั่วสุมสูบกัญชากันตรงเนี้ย
ก็เลยเปิดคลิปให้ชาวบ้านดูชาวบ้านจำได้พี่อุ๋ย ครับ
ชาวบ้านบอกอ๋อไอ้สองคนนี้ในคลิปอะเหรอ โชคกับฟลุ๊กชาวบ้านบอกเลยนะ
โชคกับฟลุ๊กเหรอ โชคกับฟลุ๊กเห็นคลิปปุ๊บรู้เลยว่าเป็นใคร อ่า
พลเมืองดีนะครับถ่ายคลิป กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะครับ
มีการยิงปืน ตรงริมถนนเนี่ยนะครับคาดว่าจะเล็งปืนไปที่รถที่สัญจรผ่านไปมานะครับ
แล้วก็พลเมืองดีก็บอกว่า เห็นหลายครั้งแล้ว
ก็เลยตัดสินใจที่จะถ่ายคลิปเพื่อส่งมาให้เพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุ
ใครตายสักคนหนึ่งแน่นอน จริงค่ะไม่อย่างนั้นนะ
โดนใครตายใครเจ็บขึ้นมานี่จะแย่นะคะแล้วชาวบ้านบอกไม่ใช่ครั้งแรก
เห็นอยู่หลาย ครั้งจนทนไม่ไหวต้องถ่ายคลิปไปครับ

ชาวบ้านในที่เกิดเหตุบอกว่าคืนวันเสาร์ประมาณตีสอง

ไม่กล้าออกมาดูกลัวจะได้รับอันตราย
และไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้ยินเสียงปืนในลักษณะแบบนี้
ในพื้นที่นี่แหละที่ชอบไปมั่วสุมเสพกัญชา
อาจจะคึกขนองแล้วมั้งเลยก่อ เหตุนะคะครับ
ยายก็ว่าปืนเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าดังทั้งไหน จ้ะ ดังหลายนัดไหมครับ ก็สองนัด
ไม่ยายไม่ลุกยายก็จะอยู่อย่างนี้เนี่ย
กัญชากระท่อม ทุกอย่างวัยรุ่นอะ
นี่แล้วอย่างที่บอกว่าชาวบ้านเห็นคลิปปุ๊บรู้ปั๊บ
ว่าไอ้โชคกับไอ้ฟลุ๊ก ช่วงบ่ายโมงค่ะ ตำรวจสอนอสายไหมไปจับตัวในโชคคนยิง ครับ อ่า
ครับอายุเพิ่งสิบหกเองพี่อุ๋ยในฟลุ๊กคนถ่ายคลิปอ่า
อายุสิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชม อยู่ในบ้านเช่าชุมชนดวงมณีแถวแถวสายไหมของกลางก็คือเป็นปืนที่ประดิษฐ์จากท่อนเหล็ก
ก็คือที่ใช้ในคลิปเลยอะค่ะ ก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มที่สนสายไหม ครับ
ก็เนี่ยเป็นเยาวชนทั้งคู่ ทั้งคู่ก็บอกว่าไอ้ปืนเนี้ยทำขึ้นมาเอง
แล้วก็บอกว่าทำไปด้วยความคึกขนอง ขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อืม
นี่หน้าห้องก็เจอเหรอเนี่ย ไม่ได้ซื้อข้าวหลามมากินใช่ไหม บ้องบ้อง
เนี่ยแล้วดูปืนเนี่ยค่ะที่ประดิษฐ์เอง อืมนี่เหรอประดิษฐ์เองเลยเหรอ
ทำไมไม่ใช้ความสามารถให้เป็นประโยชน์มากกว่านี้นะ น่าจะไปทำอย่างอื่นที่มันเป็นประโยชน์เนาะ
ประดิษฐ์ปืนแล้วเอาไปยิงถ่ายคลิปกันเนี่ยค่ะ ถึงขั้นประดิษฐ์ปืนได้เลย

ใช้ประทัดลูกบอลใส่เข้าไป แล้วก็จุดแทนกระสุนปืนครับ
แล้วก็ดูจากการประดิษฐ์เนี่ยค่ะ
เขาก็รับสารภาพว่าเขาดูวิธีการทำปืนจากคลิปในโลกโซเชียล
สั่งซื้ออุปกรณ์ในการประดิษฐ์ทำปืนเนี่ย

ทำคอนเทนต์ลงโซเชียลคิดว่ามันเท่ค่ะ

ดูสิมันไม่เท่อะมันถูกดำเนินคดีแล้วมันเดือดร้อนคนอื่นนะคะ
อ่า โอ้ยเนี่ย
พอรู้ว่าตำรวจตามล่าตัว ยังไงล่ะครับ
ลบคลิปลบคลิปจากมือถือยังไม่ทันได้โพสต์ในโลกโซเชียล
แต่ลบคลิปไปแล้วก็ไม่ทันหรอกเพราะว่าเนี่ยชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้
เขาก็เลยไปแจ้งเพจสายใหม่ต้องรอดตำรวจก็เลยรู้ตัวว่าเป็นใคร
ข้อหาสร้างความเดือดร้อนรำคาญค่ะ
ส่วนเรื่องกัญชาเด็กสองคนนี้บอกว่าเสพกัญชาจริง
นี่นะคะก็ต้องนำตัวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
กัญชามันไม่ผิดกฎหมายหรอกใช่ไหมแต่พอคุณเนี่ยแหมพฤติกรรม
คือโชคกับฟลุ๊ก ก็มาดู ข่าวของโชคกับฟลุ๊กทางเพจไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้
ก็มาดูคอมเมนต์ก็ได้ แล้วมาดูคอมเมนต์เนี่ยว่าเขาบอกว่าเท่ไหม
หรือมีใครสรรเสริญเยินยอโชคกับฟลุ๊กบ้างลองมาดูกันแล้วกัน
ก็คงยังไม่ทันได้ดูตอนนี้ถูกดำเนินคดีไปก่อนค่ะ